คุณผู้ชมค่ะมาดูฝากแม่กันหน่อยวงการบันเทิง
ช่วงนี้มีคุณแม่ใหม่กันเยอะเลย
รวมไปถึงคุณแม่หน้าเก่าหน้าใหม่แวะเวียนกันมา
ตอนนี้เราเลือกกดไลค์ลูกเขาไม่ถูกแล้วนะ
กลายเป็นคุณแม่ฟูไทม์ก็มีหลายบ้านคุณผู้ชมแบบนี้
หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วงานวงการบันเทิงคุณแม่เนี่ยจะเอายังไงกันต่อนะคะ
เปิดกันมาที่นางเอกสาวหน้าสวยมิวนิษฐากันเลยค่ะ
นี่คุณแม่คนสวยของเราใช้ชีวิตแต่งงาน
มีชีวิตคู่กับไฮโซหนุ่มเซนธาราพุทธมาสองปีแล้ว
ก็ประกาศเลยมีทายาทแล้วก็คลอดลูกสาวน้องมาริน

เราเห็นว่างานในวงการบันเทิงของมิวเนี่ยเริ่มแบบจางลงไป
แฟนก็แอบบนคิดถึงฝีไม้ลายมือทั้งบนจอเงินแล้วก็จอแก้วของเธอเหมือนกัน
แหมตอนนี้น้องมารินกำลังน่ารักเลยค่ะวัยขวบนึงแล้วนะคะ
กำลังน่าเอ็นดูเลยนะฮะจับแต่งตัวทุกวันเลย

แบบนี้แล้วแบ่งเทเวลาไปประคบประงมลูกสาวคนแรกเยอะเลยนะฮะ
ใช้ชีวิตกับลูกสาวอยากจะให้เวลากับเบบีทุกวันเลย
ถึงยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมงานเนี่ยติดต่อเข้ามาเนี่ยรับนะ
อะไรที่เป็นระยะสั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหนังแล้วอะไรอย่างนี้
มีเหมือนกันถ่ายไปแล้วช่วงมีนาคมเดี๋ยวได้ดูแน่นอน
ส่วนละครเนี่ยมันใช้เวลาถ่ายนานกว่าอันนี้ขอพักไปก่อนค่ะ
ก็น่าจะได้ดูประมาณมีนาคมละครนะคะ
ยากตรงที่เวลาใช้เวลาในการถ่ายนาน แล้วก็เราอยากจะให้เวลากับลูกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายละครตอนนี้อยากเล่นมากเลยอะ
แต่ว่าอีกใจหนึ่งมันก็เหมือนแบบมันมีเวลาอยู่แค่นี้ในการแบบอยู่กับลูก
ที่เขาจะแบบเป็นเด็กน้อยอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ยังยังรักการแสดงยังอยากเล่น
ช่วงเวลาในการถ่ายสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างนี้
คุณศรีริต้าเจนเซ่นหมามีของน้องกวินคุณผู้ชมน่ารักน่าเอ็นดูมากลูกอุ้ย

บอกเลยนะคะถ้าใครติดตามชีวิตของคุณแม่ลิต้าเนี่ยค่ะ
ตอนนี้โอ้โหความน่ารักโมเมนต์สุดอบอุ่นกับลูกชายเนี่ยเยอะมากจริงนะคะ

แล้วก็ติดลูกชายมากจริงนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าเป็นแบบนั้นจริง
เพราะว่าความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องกวิน
ช่วงกำลังเติบโตเรียนรู้นะคะ ก็เลยทำให้คนเป็นแม่เนี่ยคืออยากอยู่ด้วย อยากดูพัฒนาการของลูกไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แต่ยังไงลิต้าบอกว่าไม่ทิ้งวงการบันเทิงแน่นอนค่ะยังคิด

แล้วก็ช่วงโควิดก็อาจจะทำให้ทุกอย่างห่างหายกันไปนะคะ
ถ้าเกิดยังมีโอกาสหรือว่ามีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู
คิดถึงริต้านะคะสามารถติดต่อมาได้

แล้วถ้าคิดถึงน้องกวินก็คือจะหนีไปด้วย เอามาด้วยเลยค่ะ
จริงๆแล้วปกติเอาไปทุกที่เลย

ส่วนหนึ่งที่ได้เจอลิต้าคือเขาติดตามตลอดนะ

เป็นแฟนรายการเรา ติดตามตลอดขอบคุณมากเลยนะคะช่วงนี้ก็แบบว่าทัวร์ยุโรปไปแบบว่าอยู่หิมะอยู่อะเนาะ คุณแม่ค่ะ ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวเจ้า ใช่
อีกคนละกันเอมมี่มรกตค่ะคุณมอคุณมอนี่ดูเหมือนว่าจะวางมือจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ๆเลยนะแล้วก็
ทำหน้าที่คุณแม่คนสวยของน้องสายน้ำเนี่ยตอนนี้คุณผู้ชมสี่ปีแล้วค่ะ
เรียกว่าแฟนก็อดคิดถึงผลงานของเธอไม่น้อยเลยทีเดียว
หลายคนค่ะได้อัปเดตชีวิตของพี่เอมมี่ผ่านโลกโซเชียลนะ
เราจะเห็นเลยว่าชีวิตเขาเนี่ยมีความสุขมาก
แล้วก็มีชีวิตกับครอบครัวแล้วก็ดูแลลูกชายคนเดียวของเขา

นี่สี่ปีแล้วนะลูกชายก็เริ่มโตแล้ว

ไม่รู้ว่าพี่เอมมี่จะหวนกลับมารับงานในวงการอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวแฟนต้องรอลุ้นกันนะคะ
อยากจะเห็นฝีมือการแสดงของพี่เอมมี่มากเลย
ใช่นะคะตอนนี้ก็เลี้ยงลูกไปก่อนนะคะ

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ